ฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกครับกรรมการอำนาจสายฉลาด ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์และก็ณรงค์ชนะจันทร์มีความเห็นเหมือนกัน ให้ฝ่ายแดงเพชรพงัน สี่สิบเก้า และครับ อ่าฮะ
ฝ่ายน้ำเงินฟ้าลั่น สี่สิบเจ็ด ครับทั้ง สามเสียงครับ ครับผม อะ

ยอดวิชิตคู่นี้เขาว่ากันว่าเป็นศึกล้างตาน้ำเงินเคยชนะมาวันนี้จะเป็นหนังมวยเก่าเอามาฉายใหม่หรือเปล่านะครับเอาก่อนอื่นติดตามวิทยา ฝ่ายแดง
จอมเตะแข้งมังกร มวยฝีมือลูกหนัก ฝากรัก
มาเต็มแข้ง เด่นชุมพรม.
พัฒน์หมู่บ้านจอมบึง และฝ่ายน้ำเงิน
มโหดเมืองยะโม เจ้าเล่ห์เหลี่ยมจัด ถนัดเข่าคลุกวงใน ยอดวิชิตเข้มมวยไทย ครับมาฟังประวัติของมวยคู่ที่สองเด่นชุมพรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ชื่อณรากรชาติเชื้ออายุ สิบเก้า ปี เป็นชาว
จังหวัดชุมพร ชกมาแล้ว หกสิบเก้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบเอ็ด แพ้ สิบแปด ครั้ง ฟอร์ม ข้างหลัง ชนะคะแนน เด็ก ครับ
รพาเล็กศิษย์ผู้พันอ้วนที่เวทีมวยไทยรัฐครับ เด็กชุมพรดูไม่ยากหน้าตาจะดีทุกคน ครับครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ยอดวิชิตเข้มมวยไทย ชื่ออนุสรณ์ทันตะขม
เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา ชกมาแล้ว เจ็ดสิบหก ครั้ง ชนะ ห้าสิบหก แพ้ สิบแปด เสมอ สอง ครั้ง ฟอร์มข้างหลัง
สิงห์นวะอาวุธที่เวทีมวยไทยรัฐครับ ครับ

ราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงราชบุรีนะ

เอาคำว่าเด่นมาแล้วเติมชุมพรเข้าไปหน่อย
เหมือนเอกชุมพรไง อ่าเอา อ่าครับ

มุมน้ำเงินนี่ก็อยู่กับเข้มศิษย์สองพี่น้องนะครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ เขายายเที่ยง ปากช่องครับ เที่ยงปากช่อง

ครับ กรรมการผู้ทำหน้าหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ
กรรมการน้ำดีอีกท่านหนึ่งจากราชดำเนินนะครับ
ในอดีตเคยได้รับรางวัลกรรมการยอดเยี่ยมด้วย อืม ใช่ครับ

น้ำเงินนี่ก็มีเข้มสิทธิ์สองพี่น้องนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับนักมวยในสังกัดด้วยตัวเอง
รูปร่างช่วงชกนี่ฝ่าย น้ำเงินจะดูจะสูงกว่านิดๆนะครับลอยกว่าหน่อยครับอ่า
อย่างที่เรียนไปพี่ชัยมวยคู่นี้เจอกันมาแล้วนะ

ฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ

ผู้ชี้ขาดบนเวทีกับนักมวยนี่ไซส์พอๆกันเลยนะครับ
เหมือนกันนะครับน้ำเงินนี้ยอดวิชิตเข้มมวยไทย
กางเกงสีแดงเด่นชุมพรมราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึง

เรามาดูถึงความน่ารักกันนะว่าไม่ว่าจะเป็นรูปทรงหน้าตาต่าง

แดงแพ้มาครั้งหนึ่งนะ เคยเจอกันมา อ่า เอาแล้ว

โดยเฉพาะครั้งหลังเนี่ยเจ้าเด่นชุมพร
โชว์ฟอร์มชนะไอ้เจ้าเด่นบุรพาเล็กนี่
โอ้โชว์ให้สวย วันนั้นโชว์สวยมาก น่ารักมากเลย
ส่วนน้ำเงินนี่ก็ดูการผ่านมวยดูได้เปรียบนะ
โชคโชนสมบุกสมบันดีแน่นอนนะ

แข้งขวาเตะแข้งขวาบันเลงครับ
เชิงมวยจัดจ้านทรงมวยต่าง

ดูลักษณะถ้ายืนกันใกล้แบบนี้

เล่นลูกหนักเลยครับเข้มมวยไทย

ตอนนี้ก็เป็นเป็นลูกพี่ไปแล้วตอนนี้
ในช่วงนั้นก็ต่อยเป็นเกือบจะขึ้นมาเป็นมวยเอก

ซ้ายคอยถีบไปเรื่อยครับเด่นชุมพร
มวยทางเดียวกันมวยขวานะครับแม่ถ้ามีซ้ายมานำก่อนนี่ได้เปรียบคู่ต่อสู้กิ๊กหนึ่งเลย
นี่สายตาคอยดูครับและซ้ายนี่คอยถีบตลอดป้องกันตลอดนะครับเด่นชุมพร
สายตาคอยดูอย่างเดียวดูอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องออกด้วยนะอืม
ถูกต้องนะไม่ออกไม่มีคะแนน

นี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ
ติดตามกันได้ทุกวันเสาร์สามโมงเย็นครับ

สองโมงแล้วดูโดมทองด้วยครับ
ซึ่งหลังจากที่มีการประชุมจัดอันดับไปแล้ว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

แฟนมวยวันเสาร์หน้านะครับ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เราจะมาพบกันเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ
เป็นการพบกันระหว่าง โดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้มกับเด่นเกรียงไกร

เริ่มจะเข้มข้นแล้วนะครับกางเกงสีน้ำเงินตัวใหญ่นี่ต้องขยับขยิกเข้าหาเลยนะครับ
ยอดวิชิตเข้มมวยไทยกางเกงสีแดงนี่ตั้งรับ
รอจังหวะสองพูดถึงจังหวะการออกแข้งฝีไม้ลายมือความเร็วนี่อยู่ที่กางเกงสีแดง
ว่าตัวเล็กกว่านิดนึงเคยแพ้มานะครับ
เด่นชุมพรมราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึง

เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมโปรโมเตอร์ทรงชัยเรียกหัวหน้าคณะทางด้านฝ่ายแดงมาเลย
มานี่เที่ยวหน้าเองต้องตัดผมนี่นะต้องเบอร์หนึ่งนะ
อย่างนี้มันเบอร์ห้าต้องให้มันสั้นเกลี้ยน

อในยอดมวยไทยรัฐหรือว่ามวยในสายงานวันทรงชัยนะ

การแต่งตัวนี่ต้องเรียบร้อยสะอาดสะอ้านครับ

ผ้าอังเกิ้ลกระเจียดต่างต้องใส่ครบนะครับ
นี่คือมวยในสายงานวันทรงใจกับยอดมวยไทยรัฐนะครับ
หรือจะตัดทรงเดียวกับอาจารย์อุดมดีกระจ่างก็ได้ นะตัดอย่างนั้นทรงนั้นก็ได้
เดิมเคยดกเดิมเคยดก
ตอนนี้มาช่วงถึงกลางยกที่สองนะครับ

ถ้าเดินแล้วไม่ออกนี่แม่โดนแข้งขวาเก็บไปเรื่อยนะครับ

ของยอดวิชิตมาเด่นชุมพรนี่บังหมดเลย
พอขยับเนี่ยเดินเข้ามาใกล้ในถีบซ้ายยัน
แล้วก็วางแข้งขวาวางแข้งขวานี่

อาศัยเหลี่ยมนะนะตัวเล็กแต่อาศัยเหลี่ยม

ขยับถีบทำลายจังหวะเจอแข้งขวาโต้

สวยงามครับแข้งของเด่นชุมพร

ชกละเอียดด้วยครับชกไม่ไม่ซีซัวพระเลยนะ ค่อยๆเลือกค่อยๆออกเนี่ยได้
จังหวะไหนก็ออกตามนั้นเลยเห็นช่อง
นี่เขาเรียกว่าสายตาดีออกอาวุธนี่ต้อง
เปรียบเลยจับในตลอดนะครับเด่นชุมพร เนี่ยพอกดแขนไล่

เท่านั้นเอง ลุ้นตรงนั้นอย่างเดียวล่ะครับ
ช่วงกลางปลายยกที่สองนะครับ
ก็ยังไม่ได้รีบมากนะค่อยเบียดค่อยละเลียดเข้าไปทีละนิดทีละนิด

มันยังเจออาวุธจุกจิกเข้าไปก่อน
ดนเนี่ยพอผิดจังหวะแล้วมาแล้วแข้งขวามันรบกวนเรื่อย
แล้วซ้ายไม่บังด้วยนะแม่ถ้ายกแข้งซ้ายบังหน่อยก็ดี
ทั้งถีบทั้งเตะเข้าทุกเม็ดทุกดอก
ส่วนอาวุธของทางด้านยอดวิชิตมานี่ติดบังหมดเลย
เห็นนะมองออกแล้วเห็นนะ
บอกว่าความละเอียดเป็นของทางด้านเด่นชุมพร

ดูดิ เลือกทำเลือกออกเลยนะครับอาวุธเอาหมดยก เนี่ยครับภาพช้าของมวยคู่สองยก
ที่สองที่ผ่านมาฝ่ายแดงเด่นชุมพรเดินเข้า
หาทวนปั้มตีเข่าใน ครับฝ่ายยอดวิชิตได้ปั้มตีเข่าโต้คืนครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
สถานการณ์นี้เริ่มจะเข้มข้นครับ พอยกที่สามไพฑูรย์กบกลางเรียกนักมวยมา
ปล้ำเลยนะครับน้ำเงินนี่ยอดวิชิตสองยกนี่โดนเก็บกินอาวุธจุกจิกเหลือเกินครับ
กางเกงสีแดงออกไปทำให้ยอดวิชิตนั้นค่อนข้างจะเจ็บพอสมควรครับ
ยกนี้ต้องตัดสินใจเดินประกบ ในเลย กินเหลี่ยม กินเหลี่ยมหมดเลยนะฝ่าย แดงเนี่ยนะ
ตอนนี้ชิ่งนิ่งเฉยไม่ได้ครับ นี่ต้องเปิดเกมตลอดและยอดวิชิต
แล้วอยู่ในแล้วนี่จะตีได้หรือเปล่าด้วยยอดวิชิตนี่เป็นคำตอบสุดท้ายแล้วตอนนี้
อยู่ที่ว่าเจ้าเด่นชุมพรจะยุบใจเหี่ยวหรือเปล่าล่ะครับคุณผู้ชม สายตาดีต่อยละเอียดนะครับ
อาวุธมวยคอยมองแข้งคอยออก ลูกถีบนี่อาวุธสำคัญเลยครับของเด่นชุมพร
ได้ลูกแข็งแรงอย่างเดียวเลยนะครับทางยอดวิชิตเนี่ย ตัวใหญ่ลูกแข็งแรงแต่เชิงสมองมวยเซ้นมวยเนี่ยอยู่ที่ทางกางเกงสีแดงเลย
แต่ว่ามันยังอีกหลายยกนะครับยังลุ้นกันเหนื่อยยังลุ้นกันต่ออีกหลายยก
เพิ่งจะ ยกสาม เองเริ่มจะตีได้บ้างแล้ว อืม ซ้ายตี เข่าซ้ายตีไปเรื่อยครับ
เด่นชุมพรตั้งรับคอยดูเดินตลอดครับยอดวิชิตเจอแข้งซ้าย
เดินช้าแบบนี้ครับแม่แล้วไม่มีอาวุธนำด้วยดิยอดวิชิต
ประกบในอย่างเดียวต้องใช้ความใหญ่แล้วความใหญ่มันจะเป็นประโยชน์ไหม
วันนี้เรียกว่าใหญ่ฟักใหญ่แฟง ตีไม่เห็นตีไม่จับ ตีไม่ได้แล้วไปเจอจับใต้
ปีกแบบนี้ไปเลยไงตียากเลย ยังอีกยาวนะครับอีกไกล
มาถึงครึ่งทางซ้ายคอยถีบตลอด เดี๋ยวโดนแข้งขวาอีกแล้ว เบียดตลอด
เดินตลอดครับยอดวิชิต ปั้มสู้ครับ หาเหลี่ยมและโต้ตลอดครับ
ซ้ายตีซ้ายกันตีแล้วคา ขวาโต้พลิกเหลี่ยมหักลงไปแล้ว
ยอดวิชิตวันนี้ก็อึดอัดเหมือนกันนะคู่ต่อสู้นี่ไม่ไม่ปะทะตรงด้วยนะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีที่เหลือตรงนี้ว่ายังไงครับยังเปิดเกมตลอดครับยอดวิชิต
มันไม่มีลูกนำก่อน พอไม่มีลูกนำแล้ว แล้วลูกสองลูกสามมันตามไม่ได้ไงโอ้โห
ช่วงปลายยก แต่ว่าเดินไม่เลิกนะมาดักซ้ายดัก
แทง ค้ำเรายันมาไม่ไม่ไม่ปั้มด้วยไม่ปั้มด้วยลูกจากทีบทำลายจังหวะ
ฉลาดกว่าเยอะเลยเห็นเลยนะครับ ล็อกแล้ว
ตอนนี้ยังแรงขึ้นมาเรื่อยนะครับยอดวิชิตต้องแรงให้จริงนะ
เด่นชุมพรนี่ไม่ได้ตีเอาแรงนะครับตีเอาเหลี่ยมอย่างเดียวเลย
เดินช้าก็ไม่ได้ด้วยครับยอดวิชิต บังจับ วางจับใน
พยายามจะจับในล็อกแล้วตีตีได้ไหมตีได้ต่อเนื่องไหม
เข่าซ้ายแม่ตีได้ทีเดียวครับความต่อเนื่องยังไม่มี
ลุ้นปลายแล้วครับฝ่าย น้ำเงินต้องลุ้นปลายอย่างเดียว ยัง ต้องลุ้นไปอย่างเดียวต้องลุ้นสี่ห้าแล้วแบบนี้ ลุ้นสี่ลุ้นห้า ลุ้นแล้วดีหรือเปล่านี่
ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สามที่ผ่านมาครับ ครับ
ปั้มตีเลยปั้มตีแรก ครับ
หักเหลี่ยมยอดวิชิตเสียหลักล้มลงไปนอนเลยครับ

ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวด้วยนะครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
ตามต่อยกที่สี่ครับ
ยกที่สี่เดี๋ยวดูนะครับว่ากางเกงสีน้ำเงิน
ยอดวิชิตเข้มมวยไทยนั้นจะแก้สถานการณ์ยังไง

ยังยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับพอตีนี่

แต่มันแรงขึ้นมาเรื่อยนะยอดวิชิต

ให้เร็วกว่านี้นะเนี่ยต้อง ติดในอย่าง เดียวประกบ ใน เหลือในอย่างเดียวแล้วใช่ เดิน ดักเดินแทง ไปเรื่อย
ตอนนี้เข่าถ้าเข่ากินไม่ได้นี่ก็ก็ไม่มีอะไรให้กินแล้วพี่ปะ
หาเหลี่ยมไปเรื่อยครับ เออโอ้โหฝั่งลูกนี้สวยเลย
เดินตลอดครับยอดวิชิตแข้งขวา

ความใหญ่จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่า
หักเหลี่ยมโอ้เสียหายมากกว่าลูกนี้

ดูเหลี่ยมตัวอาวุธมวยนี่ฝ่ายแดงได้เห็น
แต่ว่าจะยุบหรือเปล่าครับอีกนาทีกว่าอีกยกกว่าที่เหลือตรงนี้
ถ้าพูดถึงแล้วเด่นชุมพรนี่พริ้วกว่าพี่ปาก

แต่พอติดในก็มันดูมันโอนเอ็น
ความแรงของยอดวิชิตมันไม่ยอมหยุดนะ
ดื้อยาด้วยเนี่ยดูดิกระตุก
หาเหลี่ยมไปเรื่อยครับพลิกเหลี่ยมติดเชือก
พอโลเข้าไปแบบนี้ กระตุกไม่ได้ครับ

มวยอย่างนี้ถ้าหยุดนิดเดียวนี่หมายถึงแพ้เลยนะ

แต่มันไม่ยอมตอนนี้มันไม่ยอมหยุดมันติดตลอดติดตลอดครับ
ติดตลอดติดตลอดตีไม่ได้ตีไม่เข้านะ
เอาละครับเกมเริ่มเข้มข้นสนุกสนานครับ

เดินให้เร็วกว่านี้ อืม ตอนนี้ตั้งรับเลย
ตั้งกำแพงคาตีไม่โอ้เจอขวาเข้าไปเต็ม
เต็ม ในช่วงหนึ่งนาทีครึ่งที่เหลือครับ

เกงสีแดงนี่ทำได้ดีกว่านะทางเด่นชุมพร
แต่พอกระตุกมาแล้วสวบสวบเข้าไปนี่มันเห็นเลย

เจอแทงซ้าย ชุดนี้สวยเลยนะครับโอ้หมกหมกเข้าไป
โดนเข้าไปสามดอกอีกหนึ่งศอก
เสียงเฮมาอีกแล้ว แต่มันเดินไม่เลิกเลยตรงนี้
ไม่เลิก มันดื้อไงพี่ปาโอ้โหดู พยายามตั้งกำแพงคา
ปลายยกนี่สำคัญมากครับผู้ชนะ
ใกล้จบใกล้หมดยกนะครับ
ปลายยกนี่มาทำได้ดีเหลือเกินนะยอดวิชิต
แรงขึ้นมาเห็นเลยนะครับเพราะว่าตัวใหญ่นี่

แม่พละกำลังแขนท่อนแขนนี่เบาไปนิดนึงครับเด่นชุมพรตอนนี้โดนโลเข้ามาแต่ยัง โต้ตลอดพยายาม

ชกด้วยเหลี่ยมนะครับทางเด่นชุมพร ยอดวิชิตนี่ชกด้วยแรง เจอ
ความแรงความเข้มออกมาเยอะแม่ดูครับทำแล้วไม่เห็นแล้วตอนนี้เวลานี้
เอาล่ะต้องไปว่ากันยกสุดท้ายแล้วครับ
ยังเฮน้อยอยู่เดี๋ยวดูครับอีกสามนาทีสุดท้าย
ถ้าสามนาทีสุดท้ายกางเกงสีน้ำเงินทะเลอร์ทะล่าเข้าไปมีเฮ
มาชมภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สี่ที่ผ่านมา
ฝ่ายแดงนี่เหลี่ยมเหลิมเยอะเหลือเกินชาวชุมพรนี่ ไม่ ธรรมดาใ ช่ครับ อ่าบนเว ทีเหลี่ยมจัดได้นะถ้าข้างล่างเวทีนี่เหลี่ยมจัดเพื่อนไม่ครบนะ
ฝ่ายยอดวิชิตนี่ก็สับศอกแรก ครับ

กันนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ
เด่นชุมพรเคยแพ้มาดิวันนี้ แก้เกมมา ดีนะอ้าวเดี๋ยวดูยกสุดท้ายครับว่าจะคุมสถานการณ์ได้หรือเปล่าครับ ใช่ใช่ครับครับผม
นิดเดียว ดื้อตลอดดื้อไม่เลิกเลยครับ

แต่ต้นน้ำนี่เด่นเด่นชุมพรนี่ทำได้ดีนะโต้โดยตลอด ด้วย โต้ตลอด โต้ตลอดนะครับ
ทรงมวยไม่ได้แพ้เยอะนะครับผมว่าแพ้อาการมากกว่านะ

หยุดนี่ลำบากเหมือนกันนะ เป็นยกของการหาผู้ชนะจริง ๆ เลยนะครับ
น้ำเงินนี่มางุมมางาหลากางเกงสีแดงนี่ใช้จังหวะวางแข้งแล้วหนีวางแข้งแล้วหนีเหนื่อยเลยนะ
ยุ่งนั่นไงยุ่งไงพี่ป่า ถ้าโดนแบบนี้เสียหายเลยนะ เจออย่างนี้เสียหาย เสียหายเลย
โต้ทำมาดีๆครับโต้ช้าไม่ได้ด้วย หาเหลี่ยมแล้ว
ต้องหาเหลี่ยมช่วยแล้วน้ำเงินว่ายังไง
พลิกสถานการณ์แบบนี้นี่ทำเอาท่านต่อเจ๊งชัยนะครับเจอแบบนี้
มวยเบียดกันไปเบียดกันมาสามยกสุดท้ายมวยที่ไหวพริบดีกว่านี่ได้เปรียบเลยนะ
ตีแล้วเหน็บตีแล้วคาพับเอาไว้แบบนี้แก้ยากเลย
ต้องเดินล่ะต้องเดินให้ไวด้วย
แม่ต้องบิดแข้งนำไปก่อนแล้วครับจับในอย่างเดียว
ได้แรงหัวน้ำมาต่อเนื่องหรือเปล่า
เจอเม็ดนี้เจออีกเม็ดหนึ่งแต่ละเม็ดแต่ละดอก
เสียหายเสียรูปเสียทรงเลยนะครับ
แล้วหยุดเลย หยุดเลยน้ำเงิน
เจอเม็ดนี้เข้าไปถึงก็หยุดออกอาการเลยนะครับ
สี่ยกเห็น เป็นไปได้อย่างนี้รับเลย

ถ้าเจอกับมวยฝีมือเบียดกันไปแบบนี้นะ
ไอคิวมวยนี่สำคัญเลย
และย่องแบบนี้เรียบร้อยเลยพี่บ่า แม่ อ่า

หยุดเลยบนบนเวทีมีสายไฟ

ช็อตไปเฉยเลยอีกหนึ่งนาทีที่เหลือตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมนี่นะครับกับยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบันอะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอด
พลิกกันไปสามสี่ตลบเลยแบบนี้แม่ยัง

ไม่เดินนะครับยอดวิชิตต้องขยับโต้ด้วย

สั่งเลยเข้มบอกให้ออกแข้งขวาด้วย

สวยงามโต้ฝังใน

ดูด้วยจะออกใครนะครับ
ที่กรรมการสามคนให้คะแนนนะครับ

ที่กรรมการ อยู่ที่กรรมการ วุฒิชุมพลแล้วก็อนันต์เมฆสวรรค์สาม

อีก

ตรงนี้ ดูไปแล้วให้คะแนนไปด้วยนะชอบขวา โอ้โหเตะเม็ดนี้ไปเป็นยังไง

อย่างที่บอกท่านผู้ชมว่ามวยถ้าเบียดกันสูสีสี่ยก
อย่างนี้จบเลยนะครับเกม
รับเลย หมดยกสุดท้าย
เดี๋ยวรอการตัดสินของกรรมการนะครับ
ดูครับเดินดีๆยกห้าไม่เดินเฉยนะ
แก้เกมยังไงเดี๋ยวต้องไปถามเข้มเลยนะแบบนี้

มีคำถามเลยสำหรับทางน้ำเงินนี่ทำไมไม่เดิน
เป็นเรื่องเลยนะครับ เด่นชุมพรมราช
หยุดไปเฉยๆนะครับในยกที่ห้ายกที่
สี่ทำดีอยู่แล้วครับยกที่ห้าพอไม่เดินพอ